ท้าเดือดกันเลยประมงเถื่อนกับเจ้าหน้าที่ ใช่
สนั่นทะเล เดือดเลยนะคะเหมือนสีแดงข้างหลังเลย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเหตุระทึกระหว่างเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดนะคะ
กับชาวประมงพื้นบ้านที่ไปใช้อุปกรณ์จับสัตว์ผิดกฎหมายแล้วมาเจอกัน
เจ้าหน้าที่เนี่ยยึดเรือของชาวประมงค่ะแต่ว่าชาวประมงเนี่ยเรียกพรรคพวกมาจะเอาของกลางคืน
แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดการประทะกันดุเดือดเลย
ระหว่างทั้งสองฝ่ายอยากให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้พร้อมกันค่ะ
ไม่ไม่
ไอ้น้องถ่ายรูปเร็ว ออกไป
ยิงเลย ยิงเลย ไม่จริงมัน

นี่คนทำผิดมาตามล่าเจ้าหน้าที่เหรอคะเนี่ยใช่
โดยการที่จะให้พักพวกเนี่ยมาสมทบนะคะ ในกลางทะเลแห่ง นี้ ใช่ค่ะ มาตัด เชือกที่ผูกเรือออกเนี่ยเหรอฮะ
เป็นเหตุการณ์ขณะกลุ่มชาวประมงปากพนังเจ็ดลำนะคะ
นำเรือเจ็ดลำขับไล่ตามเรือประมงของเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากเจ้าหน้าที่เข้าไปจับเรือประมงลักลอบใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมาย
คือใช้ลอบไอ้โง่ค่ะ ในการหาปลา
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็ยึดเรืออุปกรณ์การหาปลาแล้วก็ลากกลับมาเข้าฝั่ง
แต่ปรากฏว่ากลุ่มเรือประมงไม่ยอมค่ะไปตามพรรคพวกมาไล่ล่าเรือประมงของเจ้าหน้าที่
เพื่อจะชิงเรือของกลางในคืน โดยมีเรือลำหนึ่งมีชายฉกรรจ์บนเรือในสามคน
คือตามไล่มาทันเรือของเจ้าหน้าที่นะคะนี่จังหวะที่เห็นไปเมื่อสักครู่
ตามไล่มาทันปั๊บพยายามอย่างที่คุณทัศนัยบอกเลย
ใช้มีดไปฟันไปตัดเชือกที่ผูกเรือของกลางเอาไว้
จนเจ้าหน้าที่ต้องหยุดค่ะ หยุดก่อนแล้วไปต่อรองเพื่อหยุดเรือนะคะ
ต้องหยุดเรือแล้วก็ไปต่อรองในการเจรจานะคะ
เจรจานี้อยากให้คุณผู้ชมนะไปดู วินาทีนี้พร้อมกันสักนิดนึงนะคะ

ตามกฎหมายก่อน เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่บอกขอให้เป็นไปตามกฎหมายก่อน
ชาวบ้านจะถ่ายรูปเพราะเจ้าหน้าที่เองก็มีอาวุธอยู่
เจ้าหน้าที่บอกถ่ายเลยถ่ายเลยไม่เป็นไร

ทำไปตามหน้าที่นะคะแต่ว่าการพูดคุยกันก็ค่อนข้างดุเดือด
แล้วก็ภาพที่ออกมาก็ดุเดือดอย่างที่เห็น
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
บริเวณปากร่องน้ำอ่าวปากพนังค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งจากสายนะว่ามีเรือประมงลักลอบใช้เครื่องมือประมงในผิดกฎหมาย
ก็เลยออกไปทำการจับกลุ่มแต่ระหว่างจับกลุ่มปรากฏว่าผู้ต้องหาเนี่ยกระโดดหนีลงโคลน
แล้วก็วิ่งเข้าป่าชายเลนไปเจ้าหน้าที่เขาก็เลยยึดเรือของกลางเลยกลับมา
แต่ระหว่างทางมีกลุ่มเรือซึ่งคาดว่าเป็นเรือกลุ่มเดียวกันกับเรือที่โดนจับกุมไล่ติดตามมาเจ็ดลำ
แล้วก็มีเรือหนึ่งลำพยายามประทะกับเจ้าหน้าที่เพื่อจะชิงเรือของกลางกลับไป
เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานตำรวจน้ำปากพนังมาช่วยควบคุมสถานการณ์เอาไว้
จนกลุ่มเรือประมงล่าถอยไปค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยลากเรือกลับเข้าฝั่งแล้วก็ไปตรวจสอบเครื่องลอบพับอยู่บนเรือ
แปดสิบชุดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยบันทึกเอาไว้แล้วก็ส่งสภ.อื้อฮือ ปากพนังเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสามรายเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปสืบหาผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีนะคะ
ฐานขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ต่อไป สุดท้ายเนี่ย
กฎหมายก็ต้องเป็นไปตามที่เขาบัญญัติเอาไว้ อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรผิดกฎหมายเนี่ย ค่ะ
ก็ต้องว่ากันไปตามนั้น น่ะนะคะ เออ เรื่องไอ้โง่เขาไม่ใช้อยู่แล้ว
จับปลาที่ตามันถี่เกินไปแล้วพอใช้จับมาไอ้ลูกปลาที่มันไม่ควรจะจับมันก็ติดมา
ติดมาด้วยไง มันก็ทำให้ปลาแบบไม่เติบโตขึ้นมาเลย ห่วงโซ่
และหลังจากนี้ถ้าขัดกฎหมายแบบนี้บ่อยจะไม่มีปลาให้จับนะ เออ